จับก็เหมือนยิ่งเจอพูดถึงโควิด สิบเก้า แล้วก็พูดถึงตามแนวชายแดนต่าง
จำได้ไหมต้นเดือนกันยาเราจับคนจีนที่ข้ามมาทางฝั่งแม่น้ำเมยเนี่ยนะคะ
ได้ล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีจับได้อีกค่ะ
คราวนี้จับคนจีนได้อีกห้าคนแหมไม่ใช่นักกีฬานะแต่ว่ายน้ำข้ามประเทศ
นี่คุณผู้ชมเรายังย้ำกันอยู่เสมอว่าอย่าเพิ่งประมาทกาดอย่าเพิ่งตก

ที่จังหวัดตากนางสาวสิริพรสอนวัยปลัดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
แล้วก็มีชาวบ้านแจ้งแจ้งมาแบบนี้บอกว่าท่านประหลัดท่านประหลัด
มีคนต่างด้าวแอบว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเมยเข้ามาในประเทศไทย
ทีนี้ก็เลยต้องมีการนำกำลังเข้าไปติดตามนะคะ
ก็ไปเจอคนจีนเจอคนจีนห้าคน
แล้วคุณผู้ชมดูสภาพนะตอนไปเจอนะ
เนื้อตัวเปียกปอนมอมแมมเปียกน้ำเปียกดินโครนไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วเขาซ่อนอยู่ที่กลางไร่อ้อย
ไร่อ้อยมันก็จะรกทึบหน่อย
ทีนี้ทุกคนดูตามเนื้อตามตัวเนี่ยนะ
มีรอยพวกหินมาครูดบ้างมีกิ่งไม้เกี่ยวบ้าง
เพราะว่าช่วงนี้ตอนที่เขาว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเมยหนีมาเนี่ย

ว่ายน้ำข้ามมามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
พอได้ทั้งห้าคนเนี่ยเห็นไหมตามแขนขานี่แดงหมดเลยนะ
ก็มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็วัดไข้ตรวจหาเชื้อโควิด
โล่งใจนิดหน่อยว่าตรวจไม่เจอเชื้อจากทั้งห้าคน
แต่ทีนี้จากการสอบสวนทั้งห้าคนเขาก็บอกค่ะ
บอกว่าทำงานอยู่ที่บ่อนกาซิโนฝั่งเมียนมา
ทีนี้ตอนนี้ที่ฝั่งเมียนมาเองเนี่ยก็มีคนติดโควิด สิบเก้า ในหลายพื้นที่
คิดเองไงว่าถ้าเกิดพวกเราทั้งห้าคน
ยังอยู่ที่เมียนมาต่อนี่ติดแน่เอายังไงดี

ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเมยมาจากฝั่งเมียนมามาฝั่งไทย
นี่ที่เขาบอกนะคะแล้วก็นอกจากนั้นค่ะ
คือพอมาฝั่งไทยแล้วปั๊บเนี่ยหลงไงหลงแล้วแบบเอ้าจะไปยังไงต่อ
ก็หลงอยู่ในไร่อ้อยนี่แหละจนมีชาวบ้านไปแจ้งเจ้าหน้าที่
มีชาวบ้านไปแจ้งประหลัดอำเภอแม่สอดแล้วก็ถูกจับกลุ่มตัว
เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ต้องเสริมกำลังตลอดแนวชายแดนเลย
เพราะว่ามีทั้งชาวจีนด้วยนะมีชาวเมียนมาเองด้วย
พยายามที่จะลักลอบข้ามแดนเพิ่มขึ้นทุกวัน
และจากคำบอกเล่าของคนที่ถูกจับได้

ตอนนี้ที่เมียนมาระบาดโควิด สิบเก้า ระบาดรุนแรงมาก
โรงพยาบาลเองก็ไม่พอที่จะรองรับผู้ป่วยแล้ว
ก็เลยทำยังไงดีล่ะหนีไปอยู่ฝั่งไทยละกัน
ทำให้เจ้าหน้าที่เองก็ต้องมีการเฝ้าระวัง
ต้องสกัดไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ส่วนคนจีนห้าคนนี้เนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาเป็นบุคคลต่างด้าว
เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ฝ่าฝืนพรบโรคติดต่อ
ฝ่าฝืนประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตาก

ทีนี้ถึงแม้จะตรวจตอนนี้แต่ว่ายังไม่เจอเชื้อ
เขาก็ต้องกักตัวต่อนะแล้วก็ต้องรอตรวจ

แต่ว่าทางเมืองไทยเองก็ระวังแล้วก็กลัวเหมือนกัน
กับเรื่องของโควิดสิบเก้า นะครับนะฮะคุณผู้ ถูกต้อง